ท่านผู้ชมครับมาชวนทำบุญฝากตรงนี้กันอีกนิดนึงเพิ่มเติม

นะฮะก็อย่างที่ทราบนะครับวันที่สิบห้าตุลาคมของทุกปี
ถูกกำหนดให้เป็นวันไม้เท้าขาวสากล
เพื่อกระตุ้นเตือนให้สังคมโลกตระหนักแล้วก็ส่งเสริมศักยภาพของคนพิการทางสายตา
โดยมีไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนพิการทางสายตาทั่วโลกนะครับ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่นำไปสู่การแสดงออกถึงอิสรภาพ
สำหรับคนพิการทางสายตาทุกคน
แม้จะได้ชื่อว่าเป็นวันไม้เท้าขาวนะครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วไม้เท้าสำหรับคนตาบอดเนี่ย

คือสีอะไรก็ได้แต่โดยทั่วไปไม้เท้าที่ได้มาตรฐานมักเป็นสีขาว
เพราะสีขาวสามารถสะท้อนแสงได้ในความมืด
ช่วยให้คนสัญจรไปมาทั้งทางเท้าและทางถนน
เห็นคนตาบอดที่เดินทางในเวลากลางคืนได้

กว่าจะใช้ไม้เท้าขาวได้อย่างคล่องแคล่วเนี่ยนะครับ
พิการทางสายตาจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับ
หรือว่าการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหว
ซึ่งเป็นหลักวิชาที่ว่าด้วยการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการทางสายตา
ทั้งตาบอดแล้วก็ตาบอดเลือนรางนะครับ
ให้สามารถเคลื่อนไหวเดินทาง
หรือว่าสามารถเข้าถึงการดำรงชีวิตอิสระ
ด้วยการใช้ไม้เท้าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันได้
และเนื่องในวันไม้เท้าขาวสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชม
มาร่วมกันจัดซื้อไม้เท้าขาว
เพื่อมอบให้คนตาบอดที่ไม้เท้าขาวชำรุด

โดยตอนนี้เนี่ย ประเทศไทยของเรามีผู้พิการทางสายตากว่า สองแสน คนทั่วประเทศนะคะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมบริจาคได้ สาม ช่องทางเลยนะคะ
ช่องทางแรกก็คือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี

เป็นประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยค่ะ
ถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยโทรไปได้เลยนะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า เก้า สี่ หก หก ห้า หก และ ศูนย์ สอง
ช่องทางที่สองคือแอปพลิเคชันไลน์นะคะ
ช่องทางที่สามง่ายเลยคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยนะคะ
ร่วมด้วยช่วยการบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอด
เพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้
และอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความร่มเย็นเป็นสุขเฉกเช่นบุคคลทั่วไปนะคะ
โดยไม้เท้าขาวเนี่ยอันละหกร้อยบาท
คุณผู้ชมจะสามารถร่วมบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาก็ได้เหมือนกันค่ะ
มาร่วมกันมอบแสงสว่างให้คนตาบอดสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยร่วมกันนะคะ